ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เรื่องของความหึงหวงค่ะที่กาญจนบุรีค่ะเกิดขึ้นที่สนามกอล์ฟ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ชายคนนึงนะคะ
ซึ่งก่อเหตุเอาปืนไปจ่อยิงแคดดี้สาว หลังจากนั้นก็ไปจ่อยิงโปรกอล์ฟค่ะ
ดี้สาวบาดเจ็บสาหัสส่วนโปรกอล์ฟเสียชีวิตแล้วตัวเองก็ขับรถหนีไปนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ในสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะคะสนามกอล์ฟเขื่อนแม่กลองที่กาญจนบุรี
เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะก็มีรอยเลือดของผู้บาดเจ็บสองคนนะคะ
ที่หลุมเจ็ดกับหลุมเก้านะคะที่แฟร์เวย์นะคะมีผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือนางสาวสร้อยสุดาคำองค์หรือนางสาวอ้อมค่ะถูกยิงอาการสาหัส
แต่ล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะส่วนอีกคนนึงคือนายเกรียงศักดิ์ชัยวนารม
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นโปรกอล์ฟและผู้จัดการสนามกอล์ฟถูกยิงใต้คางขวากระสุนฝังใน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายนัทธวัฒน์ดอนมอนอายุ ห้าสิบสี่ ปี ก็ขับรถอีซูซูมิวเซเว่น
สีบรอนหมายเลขทะเบียนชมหกหนึ่งหนึ่งหกกธมหนีไปนะคะ
ล่าสุดสารอนุมัติหมายจับแล้วในข้อหาพยายามฆ่าค่ะคุณผู้ชม
หนีไปกับรถคันนี้ค่ะซึ่งเอ่อสอบสวนทราบว่านางสาวอ้อมเนี่ย
แคดดี้ประจำสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่ราชบุรีแล้ววันนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ย
ธอก็มาออกรอบกับเพื่อนสี่คนพอเล่นมาถึงหลุมเจ็ดจู่ๆนายณัฐวัฒน์
ก็ขับรถกอล์ฟเข้ามาแล้วก็เอาปืนยิงเธอจนล้มฟุบค่ะ
จากนั้นเขาขับรถกอล์ฟไปที่หลุมเก้าซึ่งห่างกันประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วเอาปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละค่ะยิงใส่นายเกรียงศักดิ์
ยิงใส่นายเกรียงศักดิ์จนล้มฟุบนะคะหลังจากนั้นก็ขับรถกอล์ฟ
เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามกอล์ฟตรงหลุมเจ็ดกับหลุมเก้านะคะ
ในบัวซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขามาเล่นกอล์ฟเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าว่าผู้หญิงที่ประสบเหตุมาเล่นกอล์ฟตามปกติ
ส่วนนายเกรียงศักดิ์เนี่ยเป็นนักกอล์ฟนิสัยดีก็ไม่ค่อยคุยกับใครเป็นผู้จัดการสนาม
แล้วก็เล่นกอล์ฟเก่งตอนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงปืนสี่ห้านัด
ก็เลยวิ่งมาดูคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
ผมได้ยินเสียงปืนแต่ผมอยู่ฝั่งนู้น ผมได้ยินเสียงปืน
ผมได้ยินสี่นัดแต่ว่าไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้ยินผมไม่รู้หรอก
ผมไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลไงแล้วตอนนี้ก็มีพักพวกโทรไป
โทรไปคนที่ว่าไอ้เนี่ยนะโทรไปก็บอกว่าคุณเกียงถูกยิง
ผมก็ทิ้งรถวิ่งเลย อ่าฮะ วิ่งมานี่เลยไง เขาเป็นผู้อุ้ยเขาดีจะตาย พี่เกียงเป็นคนเป็นคนไง
ไม่พูด มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมแต่มันเห็นไม่ชัด
จะเห็นเฉพาะแค่ช่วงขาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
คือมุมกล้องมันเห็นแค่นี้นะคะก็คือมาติดต่อขอเช่ารถกอล์ฟนะคะ
นี่เป็นภาพตอนที่เขามาขอเช่ารถกอล์ฟ แล้วก็เดินออกไปนะคะ
พอเช่ารถกอล์ฟเสร็จก็เดินออกไปเพื่อที่จะไปก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็แกะรอยตามนายณัฐวัฒน์นะคะแล้วก็พบว่าตอน สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเนี่ย
ขับรถนะคะไปที่บางคนทีสมุทรสงครามแล้วก็ขับออกจากพื้นที่
ตอน สิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แล้วหลังจากนั้นเขาปิดมือถือก็อาจว่าอาจจะหลบหนีไปในพื้นที่อำเภออำภาวา

อยู่ในสองจุดนี้นะคะสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากเรื่องชู้สาวนะคะ
ที่ก่อเหตุแต่ว่าก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของนางสาวอ้อมค่ะก็ไปเจอกับนางสมบัติ
ซึ่งเป็นพี่สามีของนางสาวอ้อมบอกว่าเธอเป็นคนเพชรบูรณ์
ก็แต่งงานกับน้องชายแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ยี่สิบปีแล้วมีลูกสองคนนะคะ
ส่วนสามีของเธอนั้นบวชเป็นพระได้ปีเสร็จแล้วที่ผ่านมานางสาวอ้อมกลับบ้านทุกวัน
พอมารู้ว่าถูกยิงก็ตกใจไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
แล้วก็เธอบอกจะไม่บอกน้องชายที่เป็นพระเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่สบายใจค่ะ
ก็งั้นแล้วเขาบวชอย่างนั้นก็ดีแล้วคือยังไงล่ะคะ
สภาพแวดล้อมตรงนี้มันก็เหมือนไม่อยากให้เขากลับมา
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเขาอะเพราะว่าเขาไปสนามอย่างนั้นเราไม่รู้
อยู่ว่าเขา ไอ้เราอยู่บ้านนี้ไม่รู้หรอก
ไม่รู้สาเหตุของเขาเพราะว่าเราไม่ได้ไป

ยังเป็นการคาดเดาเรื่องสาเหตุยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะคะ
แต่ว่าก็มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วในข้อหาพยายามฆ่าค่ะ